แม่สิตางครับแม่สิตางจะกู้เงินห้าแสนหรือยังไงไม่รู้
แต่เกือบจะเสียเงินครึ่งแสนครับคุณผู้ชม
แม่สิตางบัวทองไปกับทนายความเลยครับคุณผู้ชม

นี่แหละครับหลังจากถูกแก๊งมิจฉาชีพหลอกว่าจะปล่อยเงินกู้ให้นะ
แต่สุดท้ายไม่ได้เงินโดยจะให้โอนเงินเพื่อยืนยันตัวตนซะด้วย
นี่ตามสูตรมันเดิมเลย
เป็นบริษัทปล่อยเงินกู้ถูกกฎหมายแม่สิตางติดต่อไปครับ
แม่สิตางติดต่อไปผ่านไลน์ของบริษัทนั้นแหละ
บริษัทบอกว่าเป็นบริษัทปล่อยเงินกู้ถูกกฎหมาย
มีตัวตนจริงจดทะเบียนถูกต้องสามารถตรวจสอบจากแบงค์ชาติได้เลย
นี่ผมเพิ่งรู้ว่าบริษัทเงินกู้ตรวจสอบจากแบงค์ชาติได้นะ
จากนั้นส่งเอกสารนะครับการสมัครให้กับทางบริษัท

คุณแม่สิตางครับทางบริษัทยินดีที่จะบอกคุณแม่ว่า
ได้อนุมัติวงเงินห้าแสนบาทเหมือนไหม
ไหมอ่าดอกเบี้ยสามเปอร์เซ็นต์นานหกสิบเดือน
โอ้โหนี่แหละครับถ้าใครฟังข่าวอยู่บ่อยตามสูตรเขา
ถึงวันนัดโอนเงินบริษัทแจ้งว่า
คุณสิตางบัญชีที่คุณส่งมาไอ้เลขท้ายสองตัวเนี่ยมันผิดนะ

ฉันเพิ่งจะไปซื้อซิมมือถือมาเมื่อกี้
เออนะครับแล้วทางบริษัทก็ล็อกข้อมูลบอกแก้ไขไม่ได้
แล้วก็แจ้งมาใหม่บอกว่าคุณแม่สิตาง
คุณจะต้องโอนเงินมา ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ

ถ้าตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวโอนคืนให้

คุณจะเข้าข่ายฟอกเงินนะคุณแม่สีตาง
มีความผิดตามกฎหมายอาญาและจะแจ้งความดำเนินคดี

นั่นแหละครับ ของแก๊งเงินกู้หลอกโอนเงิน

สีตางตรวจสอบบัญชีปลายทางปรากฏว่าอ้าวใน
ว่าเป็นบริษัทเป็นชื่อคนครับ

ไม่ใช่แล้วนะครับก็เลยไปแจ้งความลงบันทึกประจำ

คือส่งไปแล้วไงกลัวมันเอาไปใช้ในทางที่ผิดกฎหมาย
ครับฟังคุณแม่สีตางหน่อยฮะ
มันไม่ใช่แล้วแต่เชื่อถือตรวจสอบได้หมดนะอันนี้เลยน่ากลัวแล้วเขา ขู่มาเลย ว่าคือยืนยันตัวตนเพราะเราให้เลขบัญชีผิดไม่เป็นไปไม่ได้ เราต้องโอนเงิน ก่อนห้า หมื่นเพื่อที่เขาจะโอนคืนมาห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันอะไร สรุ อืม สรุปเลยก็คือค่ะ อ่า
อยากเตือนอะไรแฟนไทยรัฐทีวีไหมคะ
หลายคนอาจจะดูข่าวแล้วเอ้าแม่คนดังขนาดนี้ยังโดนหลอก
อะไรเงี้ยค่ะค่ะ เอาประเด็นที่สถาบันการเงินมาตั้งหลอกโดยที่กู้เงิน

แล้วเราต้องโอนเงินก่อนที่จะได้รับเงินกู้อันนี้ต้องเตือนค่ะ
โอ้โหนี่แต่ต้องบอกคุณแม่มีไหวพลิบดีมากนะคะ
ไม่มีหรอกค่ะให้โอนเงินไปก่อนแล้วโอนกลับมาเนี่ยนะคะ